เมื่อสักครู่ฤทธิ์เหล้าใช่ไหม มาดูฤทธิ์กัญชาบ้างคุณ อ่า
คุณผู้ชมหนุ่มคนนี้เนี่ยเคยเสพมาแล้วแล้วก็เสพบ่อยด้วย

คุณผู้ชมฮะ
เรียบร้อยครับสภาพ เรียบร้อย

เหตุเกิดในหมู่บ้านการเคหาแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์

ในบ้านพักข้างก็มีอุปกรณ์สูบกัญชาแบบทำมือพี่เบิร์ต
บ้องทำมือฮะทำมาจากขวดพลาสติก
ไอ้ขวามือเนี่ยแหละขวานี่แหละฮะโอ้ประดิษฐ์เองเลย
นี่มันวัยรุ่นอุปกรณ์ชัดชัดเจ้าหน้าที่เร่งประถมพยาบาลเบื้องต้นครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสุรินทร์ไปเมื่อสองทุ่มที่ผ่านมา
ไปถามเพื่อนในเอหน่อยเพื่อนในเอเนี่ยก็เช่าบ้านอยู่ด้วยกันกับนายเอนี่แหละในการเคหะแห่งชาติ
เพื่อนในเอเล่าว่าก่อนที่ไอเอมันจะหมดสติไปเนี่ยมันเสพกัญชาเข้าไปนักข่าว
ปกติแล้วเอก็จะเสพกัญชาเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ รอบนี้เนี่ยเสพกัญชาไปไม่พอ
ดื่มนมถั่วเหลืองไปไม่รู้มีผลอะไรหรือเปล่านะ ดื่มนมถั่วเหลืองไปหนึ่งกล่อง อืม
แล้วเอก็วูบหมดสติไปเลย เขาเห็นดังนั้นตกใจเลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ
เชื่อว่าไอ้เอเนี่ยมันน่าจะเสพเข้าไปเกินขนาดแหละรอบนี้ส่วนตัวเองยืนยันว่า
ไม่เคยเสพหรือยุ่งเกี่ยวกับกัญชานะอันนี้เขายืนยันนะครับแต่ว่าเอก็หลังจากนี้
พอรู้แล้วว่าตัวเองเสพไปมีอาการแพ้หมดสติไปแบบนี้ต้องระวังหน่อยนะ
แพทย์เขาก็เตือนมาด้วยนะครับว่าถ้ามีประวัติการแพ้กัญชาเนี่ยอย่าไปเสพเลยดีกว่า